บันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้
ไทยรัฐทีวีนั้นรวบรวมเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น
ทั้งในประเทศและต่างประเทศของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้า

คดีนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อย
และด้วยความที่เป็นคดีอยู่ในความสนใจของประชาชนหมู่มากนะครับ
เริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงคดีที่เครือข่าย
พลตำรวจโทพงพัฒน์ฉายาพันธ์นะครับ
อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
รวมทั้งคนในตระกูลสุวดีนั้น
เริ่มเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและมีความชัดเจน
หลังจากที่ศาลนั้นก็เริ่มมีคำพิพากษาตัดสินในคดีความผิด

วันนี้เราไปย้อนรอยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันจากรายงานพิเศษครับ
ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้
สารอาญาเริ่มพิจารณาคดีที่พลตำรวจโทพงพัฒน์ชัยพันธ์
อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมเครือข่าย
ที่ถูกจับดำเนินคดีหมินสถาบันเบื้องสูง
ด้วยการแอบอ้างสถาบันเรียกรับผลประโยชน์จากธุรกิจผิดกฎหมาย
และคดีอื่นที่เกี่ยวข้องกันอีกหลายคดี
เมื่อเริ่มเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีของศาล
ผลตำรวจโทพงพัฒน์พร้อมผู้ต้องหาที่เหลือ
ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาว่า
ได้ร่วมกันกระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาจริง
ทำให้ศาลสามารถพิจารณาคดีได้ทันที
แต่ผู้ที่ถูกดำเนินคดีมากที่สุดคือพลตำรวจโทพงพัฒน์
เพราะถูกดำเนินคดีทั้งหมดเจ็ดสำนวน
รวมโทษที่สารพิพากษาจำคุก สามสิบหก ปี สาม เดือน
การสอบสวนคดีของทีมพนักงานสอบสวนยังพบอีกว่า
ผู้ที่แอบอ้างสถาบันเบื้องสูงเรียกรับผลประโยชน์
ไม่ได้มีเฉพาะข้าราชการตำรวจ
สังกัดของพลตำรวจโทพงพัฒน์เท่านั้น
เพราะทีมสืบสวนพบหลักฐานว่า
ยังมีกลุ่มบุคคลในตระกูลสุวดีหรือนามสกุลเดิม
อัครพงศ์ปรีชาและเครือญาติรวมทั้งหมดเจ็ดคน
ร่วมกันกระทำความผิดด้วยการแอบอ้างสถาบันเบื้องสูง
แสวงหาผลประโยชน์จากธุรกิจส่วนตัว

กลั่นแกล้งให้บุคคลอื่นต้องได้รับโทษอาญา

การพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับคนในตระกูลสุวดี
สารใช้เวลาในการพิจารณาไม่นานเช่นกัน
เพราะทั้งหมดให้การรับสารภาพ
สารจึงมีคำพิพากษาจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด ปี
ขึ้นอยู่กับความผิดของแต่ละบุคคล
เพียงแค่ถูกดำเนินคดีอาญาเท่านั้น
ทีมพนักงานสืบสวนยังเข้าอายัดบ้านพักที่ดิน
วัตถุโบราณและทรัพย์สินอื่นที่มีค่า
ของพลตำรวจโทพงพัฒน์และกลุ่มเครือข่าย
ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหลายรายการ
รวมมูลค่าแล้วไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้านบาท
ซึ่งทรัพย์สินทั้งหมดสำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
หรือปปงได้ดำเนินการขายท่อตลาดไปจนเกือบหมดแล้ว
แต่เนื่องจากทรัพย์สินของพลตำรวจโทพงพัฒน์
มีจำนวนมาก จึงมีบางส่วนที่ถูกยักยอกออกไป

ซึ่งจุดนี้กำลังจะเป็นจุดเริ่มต้นของการทลายเครือข่ายหมินสถาบันเบื้องสูง
เรียกรับผลประโยชน์กลุ่มใหม่